ในยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ การนำเทคโนโลยีมาสนับสนุนการทำงานมีมากขึ้นนะครับ
ล่าสุดทางการการทางพิเศษแห่งประเทศไทย
หุ่นยนต์มาใช้ตรวจสอบสายเคเบิ้ลบนสะพานพระรามเก้า
ประสิทธิภาพทั้งความปลอดภัยและข้อมูลที่แม่นยำ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณกนกรัฐโกวิชัย
หุ่นยนต์โครงสร้างหนักแน่นติดกล้องมีล้อเคลื่อนที่กำลังไต่บนสายเคเบิลนี้

นวัตกรรมรูปแบบใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อยกระดับมาตรฐานการบำรุงรักษา
โครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคม
เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการตรวจสอบสายเคเบิ้ลค่ะ
หุ่นยนต์นี้มีหลักการทำงานที่ควบคุมด้วยกลไกขับเคลื่อน
บังคับการปีนขึ้นตามสายเคเบิลด้วยระบบ control

ควบคุมการสั่งการด้วยระบบอัตโนมัติไร้สาย
สะดวกรวดเร็วต่อการทำงานค่ะ

จากเดิมที่จะต้องใช้ระยะเวลาการตรวจสอบ หนึ่ง เส้นต่อ หนึ่ง วันค่ะ
แต่เมื่อเราหันมาใช้หุ่นยนต์ในการตรวจสอบตรงนี้แล้วนะคะ

ผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทยยอมรับว่า
การตรวจสอบสะพานพระรามเก้าที่มีอายุกว่า สามสิบ ปี
บนความสูงสุดกว่า สองร้อย เมตร

ที่ผ่านมาการสำรวจเคเบิ้ลต้องใช้กล้องสองทางไกลหาความผิดปกติ
หากต้องการเข้าใกล้ก็ต้องใช้รถกระเช้า
แต่เมื่อความสูงมากกระแสลมแรง
ทำให้เกิดความเสี่ยงทั้งกับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานและตัวสายเคเบิล
ในการที่จะเข้าไปตรวจสอบเพื่อที่จะดูแลเรื่องสายเคเบิลเนี่ย
มีปัญหาค่อนข้างมากนะครับ
เพราะเป็นเคเบิลเส้นเดียว
การที่จะขึ้นไปทำงานไปตรวจสอบเนี่ย
ต้องใช้ความเสี่ยงใช้กำลังอะไรพวกนี้ค่อนข้างเยอะ
ซึ่งเขาใช้ในเรื่องของการตรวจสอบในโรงงานของเขาอยู่

เข้ามาใช้งานกับการทางพิเศษได้

ไปห้อยโหนอยู่บนสายเคเบิลนี้ก็ไม่จำเป็นแล้ว
ระบบป้องกันความเสี่ยงในกรณีฉุกเฉิน

และสามารถเก็บรายละเอียดของเคเบิลแม้กระทั่งจุดเล็กๆได้
มีความละเอียด เท่ากับ การตรวจสอบได้ถึงระดับเส้นผม
จะทำให้ได้ข้อมูลที่ครบถ้วน
นอกจากได้รอบแล้วยังได้ตลอดความยาวของสายเคเบิล
ซึ่งสายเคเบิลถ้าเราดูแล้วเนี่ยมันจะอยู่ระดับสูงมากนะครับ
ความยาวก็สูงคนขึ้นไปนี่จะอันตรายมาก
เพราะฉะนั้นจะช่วยลดเรื่องทั้งเวลา
แล้วก็ช่วยเรื่องความปลอดภัยของพนักงานที่เข้าไปตรวจสอบตรงนั้นด้วย
ยังมีนวัตกรรมกำแพงกันเสียงจากวัสดุไวนิน
นำยางพารามาใช้เป็นส่วนประกอบ สี่พัน กิโลกรัมต่อระยะทาง หนึ่ง กิโลเมตร

ทั้งสองเทคโนโลยีนี้ถือเป็นสิ่งประดิษฐ์ใหม่
จากงานวิจัยฝีมือคนไทยที่ลดต้นทุน
และสามารถต่อยอดไปใช้ในการพัฒนาประเทศในยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ได้อีกด้วยค่ะ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน